คุณผู้ชมค่ะเราพูดกันตลอดตลอดเลยว่าถ้าคนสวยเนี่ยลุคไหนเขาก็รอดอยู่ดี

หนึ่งในนั้นก็บอกเลยว่าเบลล่ารานี
คือสวยทุกลุคแน่นอนคุณผู้ชม
นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเธอถูกจับมาแปลงโฉมจากสาวหวาน
ลุคชุดไทยสไตล์บุภเพสันนิวาส
นี่เป็นไงขึ้นปกค่ะล็อกพีเชียลไทยแลนด์ค่ะ
เป็นลุคที่หลายคนบอกว่าดูแปลกตาแต่แบบมันโอเคมากเพราะสวยมากเลยนะฮะ
ถือว่าเป็นลุคฟาดแบบสายฝ่อนะพี่แจ๊ค
คือเบลล่าเนี่ยเอาอยู่จริงลุคสวยหวานงามอย่างไทยเจ้าตัวผ่านมาหมดแล้วนะคะ
เป็นการแต่งเต็มในละครดังบุเภสันนิวาสที่หลายคนบอกว่าชอบมากลุคนี้นะคะ
หรือว่าจะเป็นลุคแม่ค้านะคะที่รับบทเยเรนูในละครเรื่องกรงกรรมนี้นะคะ
ก็ไม่ทิ้งความสวยขนาดเป็นแม่ค้านะคุณผู้ชม
หรือจะเป็นวาระสำคัญไปร่วมงานทางการอะไรต่าง
เบลล่าได้หมดทุกชุดนะฮะ
และล่าสุดกับบทบาทนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทนายความสาวในละครเรื่องใหม่กำลังจะลงจอ
ก็ต้องยอมรับในความสวยของเธอคนนี้จริงนะพี่แจ๊ค
รอดูเรื่องนี้เลยนะคะเพราะว่าพระเอกเขาเป็นอายุน้อยกว่าเป็นเด็ก
อยากมีแฟนเด็กบ้างไม่เกี่ยวกับข่าวเลย

คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะความสวยที่โอ้โหสวยไม่แพ้กันจริงนะคะ
นั่นก็คือคุณคิมเบอรี่ค่ะ
สาวคนนี้นะคะเป็นอีกคนที่บอกว่าเธอสวยทุกลุคจริงค่ะ
ด้วยเครื่องหน้าตามสไตล์สาวลูกครึ่งไทยเยอรมันนะคะ
เมื่อถูกจับมาแปลงชมเมื่อไหร่ก็สวยปังทุกครั้งค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ไหนเธอก็เอาอยู่ค่ะ
ส่วนลูกอื่นนะคะก็ไม่พร่องเช่นเดียวกันค่ะ

นี่เขาไปออกปงออกป่าลุยป่าเขาเท่เหมือนกันนะคะ
เรียกว่ามาได้ทุกช็อตทุกแมทจริงนะคะ
แอนเวนเจอร์ก็ต้องยอมค่ะตั้งแคมป์ไปเที่ยวทะเลก็มีเช่นเดียวกันค่ะ
เรียกว่าสวยทุกมุมทุกซีนทุกวิวทุกฉากนะคะให้คะแนนไปเลยค่ะเต็มสิบไม่หักนะคะ

ปิดท้ายที่นางเอกป้ายแดงวิกพระรามสี่น้องโบเมลดาค่ะ
เธอคนนี้บอกเลยว่าความสวยสมกับดีกรีนะคะอุ้ยอินเนอร์นางแบบของเขา
เธอมีตำแหน่งมานะแชมป์จากเวทีไทยซุปเปอร์โมเดลปี สองพันสิบสาม นะคะ
ไม่ต้องพูดเยอะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ว่าสาวโบเนี่ยจะถูกแปลงโฉมเป็นแบบไหน
เธอก็สวยผ่านทุกลุคนะคะเพราะว่าตัวสูงไงหุ่นเพลียวเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นลุคคลีนใสหน้าไม่ต้องแต่งก็สวยค่ะ
หรือจะเป็นการแปลงโฉมถ่ายแมกกาซีนที่ถูกปรับลุคไปตามคาแรคเตอร์ที่ถูกวางไว้
มีเปรี้ยวเซ็กซี่ก็ไปได้หวานละมุนน้องโบก็เอาอยู่นะคะ
หลายคนต้องเอ่ยปากชมนะคุณผู้ชมว่าเออเธอสวยน่ารักจริงนะ
และลุคสุดท้ายค่ะที่ถือว่าปราบเซียนกับลุคสาวบ้านนา
นี่เป็นไงแว้นเลยนะ
บทบาทละครที่เพิ่งจบไปแม้ว่าจะถูกจับแต่งตัวแบบสบาย
ใส่เสื้อหม้อห้อมบ้างเสื้อยีนบ้างโพกผ้าขาวม้า
ก็ยังคงความสวยเป็นธรรมชาติได้แบบว่าเอาอยู่ทุกลุคนะคะน้องโบของเรานะจ๊ะ
เห็นบอกว่ากองละครเรื่องนี้เขาไม่แต่งหน้าทั้งเรื่องเลยนะ
คือแบบว่านั่งเล่นอยู่แบบนี้เข้าฉากก็เข้าฉากขับมอทรงมอไซค์ไปเลย
เป็นชาวบ้านไม่ต้องแต่งหน้าอะไรเยอะนะคะ

ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เราสองคนก็จะโชว์ความเป็นธรรมชาติ

แซวเล่นดูแบบนี้ดีกว่านะคะ